ในขณะเดียวกันครับแต่ละบ้านต้องจับตาดูลูกหลานให้ดีด้วย ค่ะ ใช่
คนเป็นพ่อเป็นแม่ผู้ใหญ่จะอดเป็นห่วงไม่ได้

แค่ไขกุญแจสตาร์ทรถเสียงบิดมอเตอร์ไซค์ออกไป
ใจมันแวบ ใจมันหายมันเป็นห่วงนะครับ ใช่ค่ะ
ล่าสุดครอบครัวนี้เป็นห่วงเหมือนกัน
ลูกและหลานขอขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อขนม
ปรากฏว่าพอออกไปไปโดนรถสิบล้อ
เหยียบทับจนน้องเนี่ยตาย
อีกคนหนึ่งที่ไปด้วยกันก็มีแผลถลอก
ทันทีที่แม่รู้ข่าวร้องไห้แทบจะเป็นลมเลย
ฮะ แกหน่อยนะเดี๋ยวแกจะเป็นลม
โอ้โฮ
กัน

นี่ครับคือร้องจนแทบไม่มีเสียงแล้วอะ
หน้าของแม่น้ำตาของแม่
จิตใจของแม่แตกสลายครับ

วันนี้ครับเมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมาประมาณสิบโมง

ถนนเส้นนี้สองข้างทางจะเต็มไปด้วยป่ารก
เป็นถนนอยู่ในพื้นที่ซอยอ่างวังตะหม่อนพัฒนา

จุดเกิดเหตุเนี่ยใกล้กับสามแยกบริเวณนี้ครับ

บนถนนเนี่ยก็จะมีการเอาทรายมากลบเอาไว้เพราะว่าเป็นคราบเลือดด้วย
แล้วผ้าขาวที่คลุมร่างนี้เป็นร่างของเด็กผู้ชายอายุสิบสองขวบ

น้องศิรสิทธิ์ขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกพี่ลูกน้อง ค่ะ

ญาติที่มาด้วยกันเป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันอายุเก้าขวบ
น้องศิรสิทธิ์เป็นคนขี่ญาตินั่งซ้อนท้าย
ขอพ่อและแม่ออกมาเพื่อจะมาซื้อขนม
ปรากฏว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ย
รถเสียหลักแล้วไปเฉียวชนกับรถสิบล้อ
รถมอเตอร์ไซค์ของน้องทะไหลไปที่ล้อด้านหลังของรถสิบล้อ

สภาพของน้องคือใบหน้าซีกซ้ายคือหายไปหมดเลย

ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับ

ใกล้กันกับร่างของน้องก็เจอมอเตอร์ไซค์สีดำ

ในขณะเดียวกันครับรถสิบล้อคันนี้
คนขับคือนายสุภโชคอายุ๓๘
เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากตลาดแม่สวัย
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางสามแยกที่ผมเล่า ค่ะ
เห็นเด็กขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว
แล้วจู่เหมือนกับเบรกแล้วล้มถลาย
จังหวะนั้นเขาเลี้ยวขวาไปพอดี
ก็คาดว่ามอเตอร์ไซค์ที่เบรกแล้วล้มถลายเนี่ย
อาจจะกลิ้งเข้ามาที่ล้อหลังเขา
จังหวะที่รถกำลังเคลื่อนเลี้ยวไปพอดีเลย

เขาไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
หลังจากนั้นก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
เขาบอกขอแสดงความเสียใจและขอโทษกับครอบครัวด้วย

ผมเลี้ยวเข้าไปแล้วไงอ๋อเราเลี้ยวเข้าไปแล้วเลี้ยวแยกแล้วสามแยกแล้วแล้วเด็กก็มา
มันก็เบรกล้มมาแต่ไกล อ๋อ แล้วก็แบบซุกเข้าล้อหลัง ล้มมาแล้ว

เรา น่าจะเข้าแต่หัวนะ
รถมันลอยล้มมาแต่ไกลแล้วถ้ารถสิบล้อเหยียบรถสภาพมอไซค

แต่สภาพมันดีอยู่ แล้วรู้สึกไงบ้างครับ?
ส่วนแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะครับบอกว่าน้องเป็นลูกคนเล็ก
ก่อนเกิดเหตุลูกขอออกมาซื้อขนม
แล้วก็ขี่รถมากับญาติเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

ไม่คิดเลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ปกติแล้วลูกจะวิ่งรถไปอีกเส้นทางหนึ่ง
ไม่ใช่เส้นนี้ด้วยนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงมาวิ่งรถเส้นนี้
แล้วมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ

มากับน้องอีกคนนึงนะลูกของน้อง แล้วพี่มีลูก

สามคน คนเล็ก คนนี้

ผ่าน แล้วน้องเข้ามาทางไหนอะ

แม่บอกว่าคือน้องก็กำลังจะวิ่งไปซื้อขนมด้วยพอดี
รถก็อาจจะออกตัวเลี้ยวพอดีและเป็นทางสามแยกด้วย

แต่อย่างไรก็ตามครับคงต้องรอการตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นถนนเส้นนี้
ถ้าเกิดว่าดูเนี่ยนะครับบริเวณตรงสามแยกตรงนี้

เพราะว่าจะมีพวกทรายดินอะไรต่างเนี่ย

ถ้ารถวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วไม่บังคับรถให้ดี
มีโอกาสที่จะอาจจะแฉลบอาจจะล้มอาจจะเสียหลัก

ฝากในพื้นที่ตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อยนะครับ
ในขณะที่คนขับรถสิบล้อครับตำรวจสภ.ปลวกแดง
ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
แล้วก็จะไปไล่เช็คข้อมูลจากวงจรปิด
จากพยานแวดล้อมต่างแล้วก็ส่งร่างเด็กนั้น
ชันสูตรเพิ่มเติมด้วยก่อนจะให้ครอบครัวรับร่างไปบำเพ็ญกุศล
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไป